ตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้เข้าจับกลุ่มกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติด
ที่ได้ใช้บ้านไม่มีเลขที่ในย่านบางใหญ่เป็นแหล่งพักยาเสพติดนะครับ
ก่อนที่จะส่งไปยังภาคใต้เพื่อส่งไปยังประเทศที่๓
โดยเป็นการต่อยอดจากการจับกลุ่มก่อนหน้านี้
พบยาบ้าที่มีสัญลักษณ์ของกลุ่มผลิตที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน
เราจะไปติดตามปฏิบัติการนี้จากคุณวิมลวันธรรมภักดีครับ
ตำรวจสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดชุดปฏิบัติการพิเศษสยบภัยรี
กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดกระจายกำลัง

ค้นหาผู้ต้องหาที่หลบหนีการจับกลุ่มไปในทุ่งนา
หลังตำรวจนำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านไม่มีเล็กที่หลังหนึ่ง
ในอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ซึ่งการสืบสวนสะกดรอยพบว่า
บ้านหลังนี้เป็นแหล่งกบดานของกลุ่มลำเลียงยาเสพติด
นำยาบ้ามาพักไว้รอกระจายให้กับเครือข่าย
ซึ่งมีปลายทางอยู่ที่ชายแดนภาคใต้

ผู้ต้องหารายนี้ทนการกดดันของตำรวจไม่ไหว

ส่วนผู้ต้องหาอีกสองคนหลบหนีการจับกุมไปได้
ซึ่งตำรวจอยู่ระหว่างการขออนุมัติศาลออกหมายจับ

อ๋อยาริส ขับหรือนั่ง ยาริสสีขาวใช่ไหม โอเค

คนขับชื่ออะไรคนขับชื่ออะไร ยาริสเรามากี่คน
ยาริสมากี่คน ยาริสมากี่คน

คดีนี้สืบเนื่องจากตำรวจสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติด
ที่ด่านเอ็กซาเรย์แม่พริกจังหวัดลำปาง
หลังขับรถบรรทุกเปล่าคันนี้เข้ามายังด่านตรวจ
ซึ่งหากมองจากลักษณะภายนอก
ดูไม่ออกว่ามีการซุกซ่อนสิ่งใดมาหรือไม่

กลับพบว่ามีช่องลับซุกซ่อนวัตถุต้องสงสัย

ที่นำไม้อัดมาทำเป็นช่องลับขนาดใหญ่
เมื่อตรวจค้นจึงพบยาบ้าสามล้านแปดแสนเมตร
ซึ่งมีสัญลักษณ์วายวันของกลุ่มว้าเหนือ
ชุมชนกลุ่มน้อยในประเทศเพื่อนบ้าน
จากการสืบสวนยังพบว่ารถคันนี้ถูกนำไปจอดไว้

จากนั้นจะมีผู้ต้องหาอีกหนึ่งกลุ่มขับเข้าไปรับยาเสพติดในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายก่อนที่จะมีกลุ่มผู้ต้องหาอีกหนึ่งกลุ่มขับรถมาที่พุทธมณฑลสายสี่จังหวัดนครปฐม

ส่วนผู้สั่งการให้ลักลอบขนยาเสพติดไปยังชายแดนภาคใต้
คือนายเหลาต้าซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน
กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ไปรับยาเสพติด
เข้ามาที่บ้านนี้แล้วจากนั้นก็จะแกะออก

ในส่วนนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าจะไปที่หัดใหญ่

ด้านผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดระบุว่า
จากข้อมูลเชื่อว่ายังมียาเสพติดอีกจำนวนมาก

จากการที่ตำรวจจับกลุ่มอย่างต่อเนื่อง
ทำให้ต้องมีการขนเข้ามาเพื่อทดแทนส่วนที่ถูกจับ

ในประเทศที่สามอีกจำนวนมากเช่นกัน

ดีมานมันล้นการผลิตเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่
ห้าร้อยหรือหรือพันแล้วนะ
มันระดับ ห้าพันถึงหกพัน ล้านต่อปีนะ
เพราะฉะนั้นที่มาเลเซียกับอินโดนีเซีย

เฉพาะไอซ์ไปลงไปที่อินโดนีเซียนี่เจ็ดสิบตัน

ไม่รู้ไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย
ตันไม่ใช่ต่อปีนะเยอะมาก
นอกจากนี้ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด

มาตรการในการสกัดกั้นยาเสพติดเป็นมาตรการที่สูงสุดแล้ว

เพราะคนเป็นผู้นำยาเสพติดไปแพร่ระบาดทั้งในโรงเรียนและชุมชน
หากสังคมช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่
ก็เชื่อว่าจะสามารถสกัดกั้นการแพร่ระบาดของยาเสพติดได้
วิมลวันธรรมพักดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน